อันนี้เป็นเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัย

วันเดียวเนี่ยนะคะขโมยไปห้าคันรวดค่ะ

นี่มันมาขโมยตรงในมหาลัยเลย

ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปพบที่สอนอวันอาทิตย์

นี่คือจุดที่ไปขโมยล่าสุดนะคะ
เพราะว่าสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
ไปขโมยล้อรถยนต์สามคัน
ตรงลานจอดรถเยื้องกับคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
คราวนี้รถของหมอบุคลากรทางการแพทย์ก็โดนค่ะ

ล้อรถยนต์หายไปรวมทั้งหมดสี่ล้อด้วยกัน
ก็จะใช้เวลาตอนหลังเที่ยงคืนนะคะ

แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ป่าด้วยนะคะก็ไม่ค่อยมีใครมานะคะ
ง่ายต่อการก่อเหตุเนี่ยค่ะแต่เขาโดนกันหลายคนแล้ว นะคะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เข้ามาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งได้ล้อรถไปสองล้อ
ล่าสุดตำรวจตามไปรวบตัวได้ที่บ้านพักค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมกับของกลางรถยนต์ล้อรถยนต์สี่ล้อแล้วก็มีอุปกรณ์ช่างที่เอามาใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ไปสอบเค้นเจ้าตัวก็อ้างว่าทำมาแค่ห้าครั้งทำไปเพราะมีปัญหาด้านการเงินค่ะ
นี่แหละค่ะนายวีรพงศ์ลาลุนอายุสามสิบสองปี
ซึ่งถูกตำรวจสพเมืองขอนแก่นตามจับตัวได้แล้วในที่สุดค่ะ
หลายคันเลยนะคะในรั้วมหาวิทยาลัยที่เขาจอดจอดกันไว้ก็ ต้องกลายเป็นผู้เสียหาย
ขโมยเขาไปนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานลักทรัพย์หรือรับของโจรนะคะ
ก็เตรียมขยายผลไปยังคนที่รับซื้อล้อรถยนต์ที่นายวีรพงศ์ขโมยไปขายก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยโอ้โหเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาล
แล้วแต่ละคณะแต่ละจุดเนี่ยบางทีที่จอดรถก็อาจจะกว้างนะครับ
ด้วยความที่กว้างก็ เจ้าหน้าที่อาจจะเดินไปหรือดูแล ไม่ถึง่ มัน มีมุมอับมุมอะไร โอ้ โหเนี่ยฮะ ค่ะ ใช ก็ มีจุดลับตาอืม ค่ะ
อย่างของคณะเทคนิคการแพทย์นี่ก็เขาบอกมันโซนมันจะคล้ายๆกับพื้นที่ป่าด้วยนะคะ